ก่อนหน้านี้เช้าข่าวชัดโซเชียลของเราเคยนำเสนอเรื่องของพิพิธภัณฑ์บางกอกที่คนดูแลเขาบอกว่าที่ดินข้างๆเนี่ยมันว่างอยู่
มีเจ้าของที่ดินเขากำลังจะสร้างอาคาร แปด ชั้น แล้วก็พอสร้างอาคารสูงเนี่ยมันก็จะไปบดบังทัศนียภาพของพิพิธภัณฑ์บางกอก ค่ะ
ทางคนดูแลก็เลยติดต่อขอซื้อราคาคือ๔๐ล้านบาททางคนดูแลเขาบอกว่าเขามี๓๐ล้านจ่ายไปก่อน๓๐ล้านแล้วเหลืออีก๑๐ล้านแล้วก็ต้องรีบจ่ายแล้วเนี่ยภายใน๒กัญญายนเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวขอเปิดรับบริจาคดีไหมก็คือไม่มีเงินแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยเป็นข่าวดีจริงนะคุณผู้ชมคนบริจาคเกิน๑๐ล้านแล้วนะคะตอนน

ในสองกันยายนนี้ล่าสุดคนใจดีบริจาคไปเกินสิบล้านแล้วค่ะเพราะยอดบริจาคตอนนี้เนี่ยสิบล้านสี่แสนหกพันแปดสิบเอ็ดบาทหกสิบสตางค์ได้เงินครบถ้วนแล้วปิดรับบริจาคแล้วนะคะซึ่งพรุ่งนี้ก็จะเอาเงินไปจ่ายให้กับเจ้าของที่ดินที่ดินที่ข้างๆเนี่ยมีอยู่สักหนึ่งร้อยห้าตารางวาก็จะนำมาทำเป็นที่จอดรถสำหรับคนที่ไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์นำไปทำเป็นสวนหย่อมเพิ่มพื้นที่สีเขียว
มนี้ สิบโมงเช้าก็จะมีการจัดกิจกรรมระดมความเห็นในการพัฒนาพื้นที่
และจะชี้แจงต่อสื่อมวลชนที่พิพิธภัณฑ์ชาวบางกอกนะคะ
คนในโลกโซเทียลก็เข้าไปโพสต์ข้อความแสดงความยินดีกันเยอะเลยนะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคนก็ช่วยแชร์ข้อความ
แชร์คลิปวิดีโอให้คนช่วยบริจาคกันเป็นจำนวนมาก
คือคนบริจาคก็หลากหลายนะคนละร้อยก็มี
หลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนก็บริจาคกันจนตอนนี้เกินสิบล้านแล้ว
ก็ต้องบอกว่านี่เป็นอีกหนึ่งความสำเร็จ
ที่เป็นปรากฏการณ์ร่วมแรงร่วมใจกันในโลกโซเชียลนะคะ